วันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ
จะพาไปดูคดีอุ้มฆ่านุ่มวัยสิบเจ็ดปี
แล้วก็โยนศพทิ้งลงคลองที่จังหวัดตรัง

คดีนี้เนี่ยผู้ร่วมก่อเหตุมีอยู่หกคน
ในหกเป็นตำรวจนะครับติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
กันยายนสองพันห้ามร้อยหกสิบ พบศพนเรนฤทธิ์สุวรรณโนมหรือบาสอายุ สิบเจ็ด ปี
ในลำคลองลำภูราตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมจับมัดมือมัดเท้าโยนศพทิ้งลงคลอง
เช้าวันเกิดเหตุชาวบ้านพบกองเลือดขนาดใหญ่ทั้งพื้นสะพานและราวสะพาน
รวมทั้งปลอกกระสุนขนาด เก้า มอมอเชื่อคนร้ายก่อเหตุบริเวณนี้
อดคล้องกับช่วงเช้ามืดมีคนได้ยินเสียงรถกระบะสองคัน
ขับมาจอดบนสะพานก่อนเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แล้วรถกระบะทั้งสองคันหายไปในความมืด
ร่างของณเรนฤทธิหนุ่มวัยรุ่นชาวจังหวัดสงขรา
มีแผลถูกยิงเข้าแสกหน้ามือถูกมัดไพร่หลัง
ศพอยู่ในคลองลำพูราก่อนกลายเป็นศพบาสบอกกับญาติว่าเขาจะออกไปหาแฟนสาว
ตำรวจสืบสวนแกะมรอยคดีเริ่มจากบ้านของแฟนสาวของบาส
พบหลักฐานเชื่อมโยงคดีเค้นสอบวิชาหนูสีคงพ่อของแฟนสาวจนทราบว่า
กันยายนสองพันห้ามร้อยหกสิบ บาสได้แอบปีนเข้าไปในบ้าน
เมื่อพ่อกลับมาเจอจึงจับเขามัดมือมัดเท้าก่อนโทรศัพท์ตามญาติที่เป็นตำรวจยศพันตำรวจเอก
มาจัดการรุมทำร้ายร่างกายบาสจนเจ็บสาหัสแต่ขนาดนั้นยังไม่เสียชีวิต
จากนั้นมีการนำตัวบาสขึ้นรถขับจากอำเภอเทพาะจังหวัดสงขรา
ก่อนไปส่งให้ตำรวจอีกนายเอาตัวขึ้นรถกระบะขับข้ามจังหวัดมุ่งหน้าจังหวัดตรัง
โดยมีรถกระบะอีกคันขับตามมาเจอที่จุดเกิดเหตุ
ก่อนใช้ปืนจ่อยิงบาสจนเสียชีวิตโยนศพทิ้งน้ำอำพรางคดี
กระทั่งชุดสืบสวนรวบรวมหลักฐานนำไปสู่การออกหมายจับ
พันธุ์ตำรวจเอกรัฐมรวีชัยชนะอดีตตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดยะลา
ดาบตำรวจอนันต์จันคงอดีตตำรวจสังกัดตำรวจภูทรจังหวัดสงขรา
ดาบตำรวจชัยธวัฒน์กิติเวชวรกุลอดีตตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตรัง
วิเวชชัยชนะ ศักดิ์นรินทร์อ่อนช่วย และวิชาญหนูศรีคง
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาทั้งหมดให้การปฏิเสธยกเว้นวิชาญพ่อของฝ่ายหญิง
บอกว่าไม่พอใจผู้ตายที่มาคบหากับลูกสาวและวันเกิดเหตุอยู่ในบ้านเพียงลำพังกับลูกสาว
มีการสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สารตัดสินจำคุกตลอดชีวิตวิชาญ
ส่วนจำเลยอีกสามคนรับโทษประหารชีวิต
เคลื่อนย้ายศพปิดบังเหตุแห่งการตาย
จำเลยต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
ด้านครอบครัวเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมตลอดมาตั้งแต่เกิดคดี
ผลการตัดสินเป็นที่น่าพอใจ
บาสได้รับความยุติธรรมแล้ว